เลยว่าได้ฤกษ์เปิดตัวแล้วนะคะสำหรับภาพยนตร์ของคุณเบิ้ลปทุมราชฮักเถิดเทิงค่ะเรื่องนี้บอกเลยว่าต้องติดตามสร้างความฮาและสีสันมีความสุขกันทั้งเรื่องแน่นอนนะคะนำทีมนักแสดงโดยก้องห้วยไร่เบิ้ลปทุมราชลำไยไหทองคำค่ะร่วมชมตัวอย่างภาพยนตร์พร้อมกันเป็นครั้งแรกเมื่อวานนี้นะคะโดยภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะหนุ่มเบิ้ลปทุมราชก็ได้มีส่วนในการสร้างด้วยค่ะซึ่งทีมงานก็ได้มีการจัดเซอร์ไพรส์ Happy Birthday ล่วงหน้าให้กับหนุ่ม
ด้วยนะคะวันคล้ายวันเกิดเจ้าตัวปีนี้ก็ตรงกับวันนี้แหละค่ะ

และนอกจากนี้ค่ะเบิ้ลเองก็ได้เผยถึงความรู้สึก
ในการสร้างหนังเรื่องนี้ด้วยว่าตื่นเต้น

ก็เลยอยากฝากให้ทุกคนนั้นช่วยติดตาม
เป็นกำลังใจให้กับเขาด้วยกับพักเถิดเทิงค่ะ

มันจะมีความกังวลเรื่องแสดง

เฮ้ยฝนมาเราจะถ่ายได้อะไรอย่างนี้
คือช่วงนั้นยังแบบยังผ่อนคลายตัวเองไม่ได้ครับ
แต่ก็ทุกวันนี้เรื่องพอมันเป็นเรื่อง
ฮักตัวเองก็รู้สึกดีขึ้น
จุดที่ยากที่สุดในการบริหารหรือเป็นผู้จัดภาพยนตร์ผมว่า
มันอยู่ที่การดูแลการสร้างองค์กรให้มั่นคงด้วย
ทั้งหล่อทั้งเก่งนะกำลังไฟแรงเลยนะคะ
แล้วก็งานนี้ค่ะไปเจออีกหนึ่งหนุ่มด้วยนะคะ
กล้องห้วยไร่ค่ะบันเทิงไทยรัฐก็เลยขออัปเดต
ถึงภรรยาคนสวยหน่อยคุณเบลคณิตถานะคะ
ตอนนี้กำลังตั้งท้องลูกคนที่สองอยู่สี่เดือนกว่าแล้วค่ะ
ว่าที่คุณพ่อลูกสองก็บอกเลยว่าตอนนี้
เอะอะอาเจียนค่ะพอดีกับช่วงนี้พักงานก็เลยมีเวลาคอยดูแลภรรยาแบบใกล้ชิดนะคะส่วนเรื่องเพศตอนนี้ยังไม่รู้เหมือนกันว่าลูกเนี่ยเป็นลูกสาวหรือว่าเป็นลูกชายค่ะแต่ว่าส่วนตัวอยากจะได้ลูกสาวซึ่งหากว่าคนนี้เป็นลูกสาวจะปิดอู่ทันทีเลย
แต่ถ้าเป็นลูกชายเดินหน้าปั๊มต่อค่ะ แพ้ท้องหนักมากนะครับสงสารเขานะครับเพราะว่า ตอนท้องน้องไข่เจียวคือก็ปกติไม่ไม่มีอะไรแพ้มากมายเป็นแพ้แบบว่าอยากจะกินอะไรอร่อยอร่อยอยากจะกินของเปรี้ยวๆอยากกินของที่ที่แปลกๆมันก็ยังก็ยังหาได้
แต่นี่คืออาเจียนอาเจียนคลื่นไส้อยู่ตลอดทั้งวัน
แล้วก็อาการเขาคือกินอะไรเข้าไปก็อาเจียนตลอดอย่างนี้ครับน่าสงสาร

ก็ลุ้นเพศลูกอยู่ว่าจะเป็นน้องผู้ชายหรือน้องผู้หญิง
ก็มีการรีเสิร์ตรีเสิร์ตชื่อไว้รอแล้ว
แต่ว่าก็มีแซวภรรยาอยู่ว่า
ถ้าเป็นลูกผู้ชายเขาจะไปเตะบอลกับเราได้

จริงเป็นการวางแผนไว้เรียบร้อยแล้วครับ
เพราะว่าด้วยความที่อายุของน้องไข่เจียวตอนนี้กำลังสามขวบ
พอคลอดเสร็จปั๊บอายุที่ห่างกันประมาณสามขวบสี่ขวบ
ซึ่งมันก็เป็นพี่เป็นน้องที่เคารพกันแหละ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าอายุใกล้กันมันจะไม่เคารพกัน
คนโตชื่อน้องไข่เจียวคนต่อมาจะชื่อน้องไข่อะไรดีหรือเปล่า
ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็หวังว่าพ่อกล้องห้วยไร่จะได้ลูกสาวสมใจนะคะ